ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่ถูกพูดถึงหลังจากที่แข่งขันจบไม่ใช่ผลการแข่งขันนะคะ
แต่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันค่ะ
กระทั่งตอนนี้ก็ยังมีหลายคนที่ยังค้างคาใจอยู่นะคะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ
เพราะว่ามีภาพของประเทศมีภาพของการเป็นคนไทยเชียร์ฟุตบอลไทยออกไป
บางคนที่ไม่อยู่ในวงการก็ไม่รู้ค่ะว่าตกลงกลุ่มเดียวกันหมดไหมสนับสนุนกันหรือเปล่า
รู้กันไหมเนี่ยแล้วคุณจะไม่เตือนกันเลยเหรอมีคำถามเยอะค่ะคุณผู้ชม
รวมถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากด้วยในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะ
และการแสดงความเห็นนั้นยังสามารถทำได้อยู่จนถึงประมาณทุ่มสิบห้าตามเวลาของรายการ
แล้วก็โหวตได้ด้วยนะคะว่าคิดว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นที่มีการจุดพลุที่ว่านี้ในการเชียร์ฟุตบอลไทยค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ก่อเหตุการณ์ให้เกิดขึ้น
เพื่อจะให้เขาได้อธิบายด้วยว่าที่ทำอย่างนั้นด้วยเหตุผลอะไร
ทำไปเพื่ออะไรเมื่อมีกระแสวิจารณ์อย่างนี้แล้วคิดอย่างไร
ติดต่อได้เมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ทางทีมถามตรงติดต่ออีกทีนะคะ
ก็ตั้งแต่ต้นวันนะคะจนกระทั่งถึงตอนเข้ารายการ

แต่จะมีคนเล่าให้ฟังได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม
และในวงการการเชียร์บอลไทยเกิดอะไรขึ้น
จากพลุดอกที่ว่านะคะ
วันนี้มากันหลายท่านเลยค่ะเดี๋ยวแนะนำแบบสั้น
อาจจะรู้จักคุ้นเคยกันแล้วด้วยซ้ำไปถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
หรือว่าเป็นคนที่เชียร์บอลไทยเหมือนกันนะคะ
ท่านแรกอันนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่นี่แล้วแต่นะคะว่าจะเรียงจากอะไรนะคะ
จากกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ค่ะพี่ต๋องเป็นประธานกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ค่ะ
คุณชัยวัดนะคะถัดมากลุ่มฮาร์ดคอร์ไทยแลนด์

ตกลงกลุ่มคุณหรือเปล่าคะที่ไปร่วมทำกับเขาใช่ไหม
ชื่อนี้หรือเปล่ามีแต่คนพาดหัวแบบนี้นะคะ
คุณนัทธวุฒินะคะกลุ่มถัดมาค่ะเป็นกลุ่มน้องใหม่นะคะ
กลุ่มบอลไทยสามชาติคุณสันเสริญค่ะและถัดมาอีกค่ะ
กลุ่มไทยแลนด์สู้นะคะคุณวริทธรหรือคุณเจแปนค่ะ
แล้วก็มาอีกของบอลไทยสามชาตินะคะคุณกิติวุฒิคุณสุภาวดี
คุณธนวัฒน์ และก็คุณนัทธวัฒน์
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ค่ะ
แฟนบอลฮาร์ดคอร์ ตกลงใช่กลุ่มคุณไหม
ก็ เวลาพาดหัวข่าวหรือเข้าใจกันแบบนี้ จริงๆแล้วการการพาดหัวข่าวก็ก็
เป็นได้สองประเด็นครับประเด็นแรกก็คือเป็นเป็นหนึ่งคืออาจจะไม่ไม่รู้จักชื่อกลุ่มกองเชียร์ทั้งสี่กลุ่มหลัก ค่ะค่ะ
ว่าว่าเป็นกลุ่มไหนอยู่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ แล้ว ก็อ่าอีก ค่ะ
ซึ่งอาจจะหมายถึงความรุนแรงหมายถึงอะไรอย่างนี้ครับ

ตกลงแล้วที่จุดพลุแฟร์ที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ภายในสนามเรามีมีมติที่ได้คุยกันว่าว่า
จะไม่มีการจุดพลุแฟร์อยู่แล้วครับ อ่า
เอาในวงการนะคือกลุ่มคุณหรือเปล่า?

ก็มีหลาย ๆ สื่อหลาย ๆ สื่อหลาย ๆ หลาย ๆ ในโลกโซเชียลทั้งหลาย ๆ ส่วนนะครับ
ก็พยายามจะจะเขียนด้วยด้วยความไม่เข้าใจหรือว่าด้วยด้วยการที่อยากใช้คำว่า hardcore ด้วย

และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่

ไม่ใช่นะคะมาถามพี่ต่องค่ะ

พี่ต๋องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราคุยกันในแวดวงคนเชียร์บอลไทยยังไง
ครับคือคืออย่างนี้ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ในกลุ่มของแฟนบอลเองนะครับ
ในปัจจุบันเองที่เข้าไป ในสนามให้กำลังใจ ทีมชาติไทยในสนามเนี่ย
เรามีกลุ่มหลักๆเนี่ยสี่กลุ่มนะครับ
แล้วก็มีน้องใหม่กลุ่มใหม่เกิดขึ้นมาเป็นกลุ่มที่ห้า
นี่คือกลุ่มหลักๆนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยถามว่า
ละกลุ่มเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบนะครับในเรื่องของรูปแบบวิธีการเชียร์เนี่ยที่แตกต่างกันออกไป
มันจะมีจุดร่วม รูปแบบการเชียร์ที่เหมือนกัน จุดร่วมเหมือนกันมีนะครับ อืม
แต่ว่าแต่ละแต่ละกลุ่มแน่นอนว่ามันจะมีลักษณะแตกต่างออกไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ
แต่ละกลุ่มก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละกลุ่มเอง
ถ้าถามพี่ต๋องพี่ต๋องคือบุคลิกที่ชัดเจนที่สุด ของกลุ่มอุลตร้าคืออะไร
ของของกลุ่มอุลตร้าที่ที่ที่เราสัมผัสได้นะครับก็คือเป็นมีลักษณะการเชียร์ที่ที่

อย่างเข้มแข็งนะครับซึ่งซึ่งเขาแสดงออกถึงพลังจากภายในที่ที่เขาสื่อออกมานั่นคือจุดที่เราจะสัมผัสได้กันตลอดอยู่แล้ว
อะไรที่พูดขึ้นมาแล้วอ้อของกลุ่มอุลตรา
คือลักษณะของรูปแบบที่เวลาในสนามที่เขาเชียร์
นะครับหรือว่าเพลงแล้วเพลงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพร้อมเพรียงกัน
โดยมีการกระโดดมีการแสดงพลังออกมาทางกายภาพอ่า
ค่อนข้างที่ จะชัดเจนตรงนั้นตรง นั้นเป็นการที่เราเราเราเห็นกันอยู่อยู่แล้วครับ ค่ะ อ่า
จุดพลุนี่ใช่ใช่บุคลิกของเขาไหมอ่าคุณเจแปน
ในวงการนะคะในวงการเชียร์บอลไทยเนี่ยใช่บุคลิกของกลุ่มอุลตร้าไหม
อุลต้าเนี่ยเวลาเขาเชียร์เวลาภาพออกไปเนี่ยเขาจะต้องดูดิบดูเถื่อน ดูรุนแรง อ่า อ่า
แล้วก็แหกกฎนี่คือสไตล์ของเขาเลยของอุลต้าเขาเลย อ๋อ
อะไรที่เขาบอกห้ามทำเขาจะทำอย่างเรื่องกรณีจุดพลุนี่ก็ใช่
ต้องเล่าให้ฟังก่อนเรื่องจุดพลุเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
คือเมื่อหลายสิบปีก่อนน่าจะเกินกว่านั้น
มีฟุตบอลลีกภายในประเทศแคเมรูนไนจีเรียเนี่ยมีการจุดแบบเนี้ย
แล้วเกิดมีคนเสียชีวิต ซึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นระเบิดพลุแฟร์ประทัดคอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้มีการจุด ผู้ประทัดระเบิดในสนามเพราะว่ามันอาจจะเป็นการ
สิ่งที่เกิดเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นมาเขาก็เลยห้ามทั่วโลกไม่ให้มันจุดกัน
ก็เลยเกิดเป็นอุ่นต้าไทยแลนด์ขึ้นมา แล้วก็มีอุ่นต้าตามจังหวัดต่างๆงุนงี้เต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็จะคล้ายๆกับปิดหน้าแล้วก็จุดไฟ อ่านะฮะ ใช่ อ่าถ้าเขามีช่องทาง อ่า คืออันนี้เป็นบุคลิกของเขาอยู่แล้วใช่ไหม คนในแวดวงการเชียร์รู้อยู่แล้ว
เขาแบครบากฯห้ามเขาได้ประมาณหนึ่งบางทีเขาก็ฟังน่ะ

หรือไปจุดข้างนอกสนามไปจุดนอกสนามไม่จุดข้างใน
แต่พอเห็นประเทศอื่นจุดเขาก็เลยทำบ้าง
แบบว่าคุณทำได้ผมก็ต้องทำได้
เกี่ยวไหมคะเกี่ยวไหมคะที่แมทนี้กับอินโดเกี่ยวไหม

ถ้าเกิดว่าโดนแบนเขาไม่แบนประเทศไทยประเทศเดียวหรอกฮะ

แต่ทีนี้ในแวดวงคุณใหญ่ค่ะใน

คือมันเป็นที่ถกเถียงเลยไหมว่าโอ้โหหลังจากนี้สงสัยต้องคุยกันแล้ว
หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เป็นสไตล์ของอุณตราไทยแลนด์ที่เขาทำอยู่แล้วคะ

ทางทีมเชียร์ทั้งหมดเนี่ยมีแนวทาง
ที่เป็นน่าจะเป็นทางเดียวกันที่เราจะเชียร์

เป้าหมายของพวกเราที่สร้างสรรค์เพื่อให้คนมาเชียร์ในสนามมากที่สุด
หมายคือเราคือต้องการให้แฟนบอลทุกคนเข้ามาเชียร์บอลในสนาม

ไม่ว่าผลนั้นจะแพ้หรือชนะ

ท่านไหนที่นั่งอยู่ใกล้ที่สุดมีไหมคะ
จะเป็นโซนโซน hardcore กับโซนผม

คือมันมาจากความรู้สึกหรือบรรยากาศยังไง

มีคนตะโกนหรืออะไรยังไงคะ ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกจะยิงหนึ่ง ศูนย์ยิงประตู ได้ และเป็นการแสดง ฉลองชัยประมาณฉลองชัยครับ ยิงประตูได้ ครับเป็นการฉลองชัยของของทาง ยิงประตูได้ยิงประตูได้ แต่ อืม ฉลอง ชัย อ่าอ่า ฉลองการยิงประตู

หมด เพราะเป็นเป็นการกดดันนักเตะกดดันอยู่แล้ว และเราคนเชียร์แพ้มาเมื่อแมตช์แรก ก็เกิดความกดดันอยากให้ทีมชายยิงเร็วๆพอได้จากปีโป้มาเนี่ย การแสดงออกของอุลต้าก็เหมือนที่บอกครับอืมอา อา
เขาจุดไฟมาเข้าเอาเข้ามาแต่ทุกคนเนี่ยไม่สนแล้ว
ก็ถือว่าโอเคก็เฮแล้วสนุกแล้วได้ได้ผลที่ต้องการแล้ว
อืมเข้าไปสุดท้ายมันมีเรื่องของผู้เข้ามาเนี่ย
แต่โชคดีว่าวันนั้นเนี่ยลมมันมันตีกลับไป
มันมันได้ยินเสียงคนพูดหรือได้ยินเสียงคน

พอเริ่มจุดแรกอะ
เขาน่าจะเห็นครับน่าจะเห็นน่าจะเห็นบ้างครับ
คุณนัทเรื่องมันมายังไงทำไมถึงจุด
บรรยากาศมันเล้าหรือว่ามันดีใจจนแบบรีดขนาดที่ว่าเฮ้ยต้องจุด

จริงมันเป็นมันเป็นมันเป็น อารมณ์ฟุตบอลจริงๆมัน

ก็คือหนึ่งอย่างที่อย่างที่พี่พี่ใหญ่ได้บอกไว้ว่า
เราแพ้มา เราต้องการประตูในบ้าน อืม อ่า
จริง ๆ แล้วเพียงแค่แค่ประตูเดียว
แค่ประตูเดียวที่เราต้องการแล้วมันเหมือนจุดปลดล็อกอะครับ
กองเชียร์ทุกคนผมเชื่อว่ากองเชียร์ทั้งสนามณวินาที
ที่ที่ยิงเข้าลูกนั้นนะครับ ทุกคนดีใจหมดไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย ใช่ใช่ คือที่ฉันถามเมื่อสักครู่นี้ว่าเห็นไหมที่เห็นเนี่ยเห็นเพราะว่าคือมันเกิดคือแน่นอนทุกคนต้องเห็นเพราะมันชัดมาก
แต่คำถามของฉันคือว่ามันมีคนไม่พอใจด้วยหรือเปล่า
แม้ว่าเราจะฉลองชัยกันอยู่นะแม้ว่าเราจะเป็นแฟนบอลเหมือนกัน
แต่มันมีเสียงคนที่ไม่พอใจกลัวหนี
คือเราได้ยินเสียงเหล่านั้นปะปนด้วยไหมนอกเหนือจากเสียงเฮอะ

เพราะเรามีทั้งกลุ่มของผู้ใหญ่กลุ่มเด็กอ่า
เพราะควันมันมาเนี่ยมันแสบอยู่แล้ว
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงควันมันเป็นยังไง?
ถ้าบางคนที่สูดอากาศเข้าไปมันจะเหมือนกับสำลักนิดนึง

เหมือนสำลักควัน เอ่อ แล้วความร้อนของมันล่ะคะ

ไม่ได้ว่าเป็นลักษณะเหมือนเพลิง
มันเป็นแฟร์มันจะมีความปลอดภัยอยู่
ประมาณนึงนะมันจะไม่ใช่คบเพลิงมันจะเป็นแฟร์

ในสนามณขณะนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือ
ยังไม่มีใครสนใจเรื่องอะไรว่าผลที่จะตามมาเป็นยังไง
ทุกคนเนี่ยจะโฟกัสลงไปในเกมก่อน นะครับจนจนจนหลังจากที่เอ่อจบแมตช์ ลง อ่าเกมจบลงแล้วอย่างเงี้ย อ่า เกมจบแล้ว คุยกัน
มานั่งคุยมานั่งวิเคราะห์กันแล้วก็พอหลังจากที่เกิดเป็นข่าวอะไรต่างๆขึ้นมา
เราจึงมาดูกันว่าตรงนี้กรอบข้อกำหนดมันเป็นยังไงที่สมาคมลงมาอย่างนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อตอนต้นนะครับว่า
ทั้ง สี่ กลุ่มแล้วก็น้องใหม่อีกกลุ่มทั้ง สี่ ห้า กลุ่มเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มหลักๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมชาติของเราเนี่ยนะครับ ค่ะ
ถึงแม้ว่าแนวทางถึงแม้ว่าวิถีอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่า ทุกกลุ่มเนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกัน
เพื่อทีมชาติไทยของเรา แล้วก็ผมเชื่ออย่างเต็มที่เลยว่า แฟนฟุตบอลไทยไม่ใช่ว่าทั้งสี่ห้ากลุ่ม
หรือว่าแฟนฟุตบอลท่านอื่นๆที่เข้าไปสู่สนาม หรือแฟนฟุตบอลที่อยู่ทางหน้าจอก็ตามแต่เนี่ย
ไม่มีใครคิดร้ายต่อทีมชาติไทยของเรา แน่นอนครับ อ่าเข้าใจ

คุณคุณนัทมีคนไม่พอใจไหม?
มีคนไม่พอใจไหมผมผมเท่าที่สังเกตน่าจะมีครับ
ที่ไม่พอใจคือคือในแง่ไหนคะคือควันความร้อนกลัวอันตรายสไตล์ที่ดุดันบู้ของเขา
หรือว่ากลัวเนี่ยถึงขนาดว่าเดี๋ยวเราจะโดนแบนไหมเราจะโดนปรับไหมส่งผลกับชื่อเสียงไหม ถ้าในส่วน
ในในส่วนฝั่งโซนอีที่ที่พวกผมเชียร์กันอยู่เนี่ยมันจะไกลไกลกับกับทางอุลต้าพอสมควร
ก็ในเรื่องของความกลัวความตกใจอะไรคงจะคงจะไม่มี
แต่คนที่ไม่พอใจส่วนมากก็จะอาจจะกลายเป็นคนที่
ว่าถ้าเกิดจุดเนี่ย เราจะต้องโดนอะไรบ้างมันเหมือนผิดกฎอะ อ่า
แฟนบอลหลาย ๆ คนที่ตามข่าวอยู่ก็จะรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้ว
พอเขาเห็นภาพแบบนี้เขาก็อาจจะคิดในส่วนของว่า

เดี๋ยวกลับมาคือเราเนี่ยอยากคุยกับกลุ่มของอุลตร้ามากๆนะคะแต่ว่าเราไม่ได้รับการตอบรับในการมาออกรายการแล้ว
ไม่ได้โฟนอินนะคะ แต่คำถามคือพวกคุณคุยกันบ้างไหมหลังจากเกิดเหตุการณ์ หรือแม้กระทั่งก่อนวันนั้นน่ะพวกคุณได้คุยกันบ้างไหมว่าจะทำไปทำไม
เมื่อมันมีความเสี่ยงและก็มีคนไม่พอใจ
และยังอาจจะมีอันตรายด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะผลโหวตผ่านไลน์ของไทยรัฐนะคะ
จากผู้ที่ร่วมโหวตมา สามพันแปดร้อยสิบแปด คนนะคะ
เราถามว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นในการจุดพลุแฟร์นะคะ
ก็คนที่โหวต เก้าสิบเจ็ด
หรือว่า สามพันเจ็ดร้อยแปด คนนะคะ

มี สามเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าจำเป็นก็คือคิดเป็นประมาณหนึ่งร้อยสิบคนนะคะ
อันนี้ที่ทีมโซเชียลของไทยรัฐทีวีรวบรวมมาให้นะคะ

ถ้าวันนั้นลมไม่ตีออก ทำไงอะ อ่า

ก็จะบังบรรยากาศการดูบอล
แล้วก็ไปกระทบต่อกองเชียร์ทั้งหมด

ถึงต้องขนาดหยุดเกมมีคนบาดเจ็บสำลักควัน

จะเป็นเรื่องตอนมาเลจะมีควันเยอะ

ถ้าสมมุติคนที่เป็นคนเชียร์บอลไทยด้วยกันเนี่ยนะคะ
แล้วรู้อยู่แล้วว่าสไตล์ของกลุ่มอุณตราเป็นแบบนี้
แม้กระทั่งบางกลุ่มอาจจะจุดในบางครั้งที่ฉันไม่แน่ใจนะ
คุณเจคือเคยคุยกันเองไหมว่าเฮ้ยพี่เราไม่ควรจุดไหม
มันไม่ใช่แค่ฉลองแต่ว่ามันมีผลกระทบด้านลบ
เอาแค่ผลโหวตเขาก็รู้กันแล้วไม่ควรจุด นะฮะไม่ต้องคุยกันหรอกนะฮะ ทุกคนทุกคนที่มันนะทุกคนเห็นไม่ค่อยเห็นด้วยในการจุดเพราะว่าเป็นกฎข้ออ๋อเหรออ๋อเหรอ
ไม่ต้องคุยกันหรอกนะฮะ
ตามมาเนี่ยก็คือเรื่องของการโดนปรับเงิน
มันมีผลกระทบต่อสมาคมฟุตบอล

ถ้าทำบ่อยๆเขาอาจจะแบนเราไม่ให้เล่นในบ้าน

แล้วถ้า ไออุปกรณ์พวกนี้เวลาเขานำเข้าไป
มันก็จะแบบสอดไส้ในทงบ้างในกองบ้าง
เห็นคนบอกเหมือนกันบอกว่าเข้มงวดมากแล้วเอาเข้าไปได้ไงอะ
มันก็มีถ้าเขาจะเอาเข้ามันมีวิธีอยู่เยอะมาก

รอบสนามมันมีรูรั้วอะไรเต็มไปหมดที่ไม่มีกาบ
เราจะมีกาดตรวจตรวจเข้าไปใช่ไหมฮะแต่
ไอ้รั้วของราชมังเอามือสอดเข้าไปยื่นของกันได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณ
อารมณ์คนไปดูบอลอยากฉลองชัยขนาดมันต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอ?
เอาแล้วแต่คนนะนะแล้วแต่วิธีนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเคยมีการคุยกันคุณใหญ่เราเคยมีการคุยกันในวงการของคน แล้วแต่
รู้จักกันเตือนกันได้เคยคุยไหมคะ?
ส่วนใหญ่ถ้าได้ให้พี่ต๋องน่าจะคุยกันครับ

การที่เราจะเอาคนนึงมาบอกทั้งกลุ่มเนี่ย
มัน control ยากสำหรับคนจำนวนมาก ค่ะ

ส่วนที่ hardcore อีกแบบหนึ่งหรือกลุ่มที่เป็นดูบอลที่อุลตร้าแรง

แต่ถึงว่าพวกนี้เขาต้องการแสดงพลัง

โดยที่ ผู้นำกลุ่มนั้น

แม้แต่กระทั่งกลุ่มเดียวกันก็อาจจะคุมกันไม่ได้
ครับก็ก็คืออย่างนี้ครับก็คือคุณจอมขวัญครับก็คือในกลุ่มหลักๆเองเนี่ย
เราก็มีการพูดคุยกันนะครับมีการปรึกษากันอยู่บ้างนะครับว่า
กรอบข้อกำหนดของสมาคมฟุตบอลเองเนี่ยที่เราพึงปฏิบัติเนี่ยมียังไงบ้าง
หลังจากนั้นเองก็แต่ละกลุ่มก็ไปดูแลบริหารจัดการเอง
ไปควบคุมกันเองก็อาจจะอาจจะมีลดลอดบ้าง แต่ว่าเราก็เองพยายามที่จะ

ดูลักษณะที่เราดูเห็นแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มอุลตราเขาจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนมากนัก
นะคะอาทิตย์ที่ฉันถามคือแต่จริงๆคนในวงการรู้จักกันหมดใช่ไหม
เป็นใครเจอหน้าพูดคุยกินข้าวเรียนเข้าใจถูกไหม

เอ่อ ตั้งแต่เกิดเรื่อง เอาพี่ต๋องก่อนเลย ตั้งแต่เกิดเรื่อง อะ
มีโทรคุยกันบ้างไหมน้องเกิดอะไรยังไงขึ้นได้คุยไหม
คือยังหลังจากเกิดเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันครับ

จริงแล้วก็ถ้าพูดถึงจริงมันก็เป็นประเด็นที่ไม่เคยได้คุยกันหลังเกมอยู่แล้ว

ซึ่งอย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นสไตล์การเชียร์ของแต่ละกลุ่มนะครับ
ก็อย่างอย่างที่อย่างที่หลาย ๆ คนพอจะทราบ ลักษณะการเชียร์ของของแต่ละกลุ่มจะมีเอกลักษณ์ ของส่วนตัวอยู่แล้ว

มีท่านไหนได้ลองพยายามติดต่อคนในกลุ่มอุณตราบ้างไหมคะ
โดยปกติก็ไม่ได้ ไม่ ได้อะไรอยู่ แล้วครับ ไม่นะ อืม ไม่ครับ ครับ อ่า
ส่วนใหญ่ที่ติดต่อกันคืออาจจะก่อนเคลมมีอย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยเราทำร่วมกันเรื่องถวายพ่อหลวง จุดเทียนอะไรพวกนี้ คือ
คือถ้าทีมงานเราพยายามจะอยากให้เขาออกมาอธิบายได้บ้างเนี่ยคือให้ใช้พื้นที่อธิบายบ้างไม่ใช่โดนอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยนะคะ
คือเราเลิกหวังไปเลยใช่ไหม?

คือไม่ใช่ว่าจะหลังจากที่เกิดเหตุนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเหตุการณ์ปกติ ทางทางน้องๆกลุ่มนี้เขาก็ไม่ออกสื่อกันอยู่แล้ว
ไม่ออกสื่ออยู่แล้วอ๋อค่ะไม่ต้องคือ

ของ เขาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเอาสื่อหรอกฮะเอาแค่คนในวงการด้วยกันเขายังคุยกับคนในวงการด้วยกันน้อยเลย

มันไม่ได้แบบมาจอยกันเฮ้ยช่วยกันไปนัดกัน
คือมีคุยเล็กน้อยเป็นลักษณะนั้นแต่ไม่ได้คุยกันตลอดเวลา
ถ้าคุยกันก็ จะเป็นการคุยกันเรื่องอื่น ซะมากกว่า อ่า เป็นระดับการพูดคุยใ ช่
ระดับการพูด คุยอะไม่ได้ซีกันกอดคอกันอะอันนี้ ไม่ใช่ซีกันขนาดนั้นอันนี้เป็นซีซัว อ้าวอืม

คือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นเนี่ยนะคะมีผลกระทบอะไรที่เกิดกับใครไหม
ใครสำลักควันใครไม่พอใจอย่างมากใครโดนแล้ว
ดิฉันไม่ทราบว่ามันเกิดผลอะไรกับใครบ้างไหม
มีใครแชร์กันในกลุ่มตัวเองว่ามีใครนั่งแถวนั้นแล้วได้รับผลกระทบอะไรไหมคะ
จริง ๆ ผลกระทบที่ที่ฟังฟังกันมาจากกลุ่มเชียร์เนี่ยจะไม่ค่อยเจ
เพราะว่าจากกลุ่มเชียร์เนี่ยจะรู้จริงๆผมว่าผมว่าใครที่ เรียกว่าสังกัดกลุ่มเชียร์ล่ะ
ใครที่ไปอยู่โซนไหนประจำประจำเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าโซนไหนเป็นยังไง
ลักษณะการเชียร์อะไรเป็นยังไงเขาจะรู้ตรงนี้อยู่แล้ว
เรียนเหลือสุดท้ายค่ะเอาความเห็นที่เราคุยกันในกลุ่มตัวเอง

ยังไงคะเราคุยกันว่ายังไงบ้างกับเหตุการณ์
สรุปเราสรุปเหตุการณ์นี้ว่ายังไงบ้าง
สรุปเหตุการณ์ตรงนี้เราก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอล

ส่วนกลุ่มเราเนี่ยยังทำในแนวทางเดิมของเราที่ต้องการต้านตัวผี
ให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปดูบอลได้มีความสุข
และเต็มสนามเพื่อเชียร์ทีมชาติไทย

เขาจะแวะมาที่ของพวกเรา ของเรายังมาในนี้อยู่
กลุ่มสามช่ามีเตรียมไว้จุดบ้างไหมคะ?
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่ใช่หนึ่งในแนวทาง

ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามนะฮะ

ไม่รู้สึกอะไรที่เป็นผลกระทบต่อกองเชียร์อยู่แล้ว

ของการโดนปรับเงินการโดนแบนนะฮะ

สมาคมฟุตบอลต้องไปจัดการกับทางกลุ่มนี้เอง
ไปหาตัวให้เจออะไรก็ว่าไปไปลงโทษ ไปอะไรเงี้ยหรือ ไป อ่า อ่า
ถ้าสมาคมฟุตบอลโดนปรับเงินกี่ล้านเนี่ยไปเก็บเงินพวกเขาไหม
ไปจัดการกันเองนะครับแต่ในผลกระทบต่อกองเชียร์ด้วยกันเนี่ย
เรารู้สึกเฉย เฉยๆเลยว่าเอออยากเชียร์เงี้ย อ่า
งั้นโดนปรับไปแล้วกันนะเป็นอย่างนี้
มาที่คุณนัทค่ะต้องสั้นค่ะก่อนมาปิดท้ายที่พี่ต่องค่ะ

คือเราเอายังไงคือเราเรามีความเห็นต่อเรื่องนี้ไง
สรุปกันในกลุ่มเราไหมคะว่าเราไม่เอานะเราไม่สนับสนุนนะหรือยังไงไหมคะ
จริงๆจริงๆในกลุ่มผมว่าเชื่อว่าทุกกลุ่มคุยเหมือนกันอยู่แล้วครับ
ว่าในเรื่องในเรื่องของการทำผิดกฎเนี่ยคงไม่ทำแน่นอนอยู่แล้ว ครับก็อ่าค่ะ
ก็ยังคงแต่ละกลุ่มก็จะมีวิถีในการเชียร์ในการอะไรของแต่ละคนอยู่แล้วครับ

ครับก็อย่างเชียร์ไทยเองก็ยังยึดกรอบเดิมๆนะครับ
กรอบที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราเราเราก็พยายามที่จะเข้ามาร่วมกันสนับสนุน
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางทางฮาร์ดคอร์หรือว่ากลุ่มอื่นเองเราก็

ส่วนที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะสรุปกันยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับทางสมาคมฟุตบอลนะครับ
ที่จะรับไปดำเนินการหรือว่าจะวางกำหนดวางกรอบอะไรในอนาคตเนี่ย
ทางพวกเราเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตรงนั้นในอนาคตนะครับ
ต้องฝากทางสมาคมไว้ตรงนั้นนะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรายการนะคะ
แล้วก็โอเคที่ฉันได้คำตอบว่าไม่ต้องไปยุ่ง
คือเขาไม่ได้เปิดเผยตัวอยู่แล้วอย่าไปตามนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวตามกันต่อนะคะว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ